อันดับโลกของจีนกับไทยนั้นค่อนข้างจะแตกต่างกันพอสมควร
จีนก็อันดับเจ็ดสิบสามของโลกของเราเนี่ย
นั้นเกมนี้มีความสำคัญในการแย่งนะครับคะแนนสะสมที่เป็นกอบเป็นกำสำหรับทีมไทยเช่นเดียวกันก็มีข่าวลือว่าเป็นเดิมพันสำคัญของมาเซโรลิปปี้นะครับในการที่จะเดิมพันตำแหน่งหัวหน้าผู้ฝึกสอนของทีมชาติจีนเราไปดูนะครับเรื่องราวเก่าๆสำหรับไทยกับจีนซึ่งไทย
เคยทำให้จีนช้ำใจมาแล้วในวันประติศาสตร์ของชาติเขานะครับ
วินาทีที่ประเสริฐช้างมูลยิงไกลผ่านผู้รักษาประตูแดนมังกร
ในศึกเอเชียนเกม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ที่ประเทศจีน
คือวินาทีประวัติศาสตร์ที่แฟนฟุตบอลไทยยังจดจำได้
แม้จะผ่านยุคสมัยมาจนถึงปัจจุบัน
เจอกันในวันนั้นทีมชาติจีนคาดหวังกับการเก็บใช้ชนะ
เพื่อฉลองวันชาติ หนึ่ง ตุลาคมอย่างสมเกียรติ
และใช้ชนะเหนือทีมชาติไทยในกีฬาฟุตบอล
ก็จะทำให้การเฉลิมฉลองของพวกเขาสมบูรณ์แบบ

อันดับโลกหรือการแข่งขันที่ผ่านมาช่วงที่คัดฟุตบอลโลก
เราเคยเจอเขาหนึ่งครั้ง เราแพ้อยู่ สามศูนย์ นะครับ
ก่อนแข่งเนี่ยนะครับก็ทางสื่อสื่อมวลชนของจีน

จีนเขาบอกว่าทีมไทยอยู่นอกสายตา
ก่อนที่เราไปสนามนั้นก่อนแข่งขันนั้นนะครับ
เราแข่งคู่สองบรรยากาศในสนามนะ
คนดูเป็นแสนคนซึ่งเยอะมากแล้วก็
ที่เข้าข้างนอกไม่ได้อีกโอ้ประมาณหลายหมื่นคนนะครับเราแข่งไปคู่แรกแข่งเสร็จ โค้ชก็วางแผนคาร์ลอสก็วางแผนบอกว่าวันนี้เราเล่นระบบอะไร
แล้วก็ให้ยืนแบบไหนเรามีโอกาสสู้เขาได้
แล้วนาทีประวัติศาสตร์ก็เกิดขึ้นในช่วงครึ่งหลัง
จากจังหวะที่สุเมธอัครพงศ์แบ็กซ้ายชิงบอลได้
ก่อนจะผ่านบอลให้ประเสริฐช้างมูล
หนุ่มสุพรรณบุรีในวัยสิบแปดปี
หลุดกับดักลำหน้าเข้าไปยิงผ่านมือผู้รักษาประตูชาวจีน
เป็นประตูขึ้นนำและกลายเป็นประตูชัย
ที่ทำให้ทีมชาติไทยดับฝันจีนในวันชาติจีน
ลุเข้าสู่รอบรองชนะเลิศของศึกเอเชียนเกมได้เป็นครั้งแรก
จากวันนั้นชื่อของประเสริฐช้างมูลก็เป็นที่จดจำของแฟนชาวไทยในฐานะของนักฟุตบอล

และทำให้เขาเป็นที่รู้จักมาจนถึงปัจจุบัน

เพราะว่าเรามันมีมุมกว้างทางซ้ายมือ
เวลายิงปั๊บ ผู้รักษาประตูปัดแต่ไม่ออก

บรรยากาศในสนามตอนนั้น เหมือนไฟดับครับ ปึ๊บ

เงียบหมดมีแต่พวกเราดีใจกันโอ้วิ่งกอดกันกลม
หลังจากนั้นที่เราได้ประตูแล้วก็โอ้โหมาเป็นพายุเลย นะครับ
ทีมจีนบุกเอาบุกเอาเราก็ช่วยกันสกัดกัน
พี่ดำนชีพี่ยงสกัดกันสุดความสามารถ
จนหมดเวลาการแข่งขันนะครับเราก็ชนะหนึ่งศูนย์
เชื่อว่าแฟนฟุตบอลในยุคนี้ก็คงอยากเห็นประวัติศาสตร์ที่ทีมชาติไทยเอาชนะจีนได้อีกครั้ง

ทีมชาติไทยจะบันทึกสถิติชนะจีนในเกมอุ่นเครื่องได้หรือไม่
ติดตามลุ้นกันทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง

วิรวิทย์เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน